คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องดราม่าข้ามประเทศกันหน่อยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับอีลอนมัสที่มีการโพสต์ทวิต
คือล่าสุดเนี่ยเขาเหมือนกับโจมตีนักดำน้ำชาวอังกฤษนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเนื่องจากอีลอนมัสเขาถูกวิภาควิจารณ์ไง
ว่าสุดท้ายแล้วอุปกรณ์ที่เอามาช่วย
ทีนี้เขาก็เลยโจมตีโต้กลับอย่างรุนแรงเลยนะคะ
โดยนี่แหละค่ะเป็นทวิตของเขาที่มีการทวิตข้อความ
อีลอน มัสก์ได้ทวีตข้อความโจมตีนายเวิร์นอันส์เวิร์ธ
นักดำน้ำชาวอังกฤษวัย หกสิบสาม ปี
ก็ระบุว่านายเวิร์นเป็นพวกเปโด
คำคำนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นการใช้คำที่เรียกคน

ซึ่งทางการแพทย์จะเรียกว่าเปโดฟิเลีย
ที่มีการเขียนกรณีที่เขาส่งยานดำน้ำกู้ภัยหมูป่า

ก็โดนตอบกลับบอกว่านี่มันใช้ไม่ได้

เสียใจด้วยนะพวกที่ชอบมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก

ทีนี้อีกข้อความนึงเขาก็ระบุบอกว่า
ก็ไม่เห็นนักดำน้ำชาวอังกฤษที่อยู่ในไทยเลย
เห็นแต่หน่วยซิลแล้วก็เห็นทหารที่ทำงานอย่างดีเยี่ยม
แต่ไม่เห็นตรงกับที่ว่าเขาถูกกันให้ออกมา

ส่วนใหญ่ก็บอกว่าหูพูดแบบนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่า
สักพักนึงเขาก็ลบข้อความนี้ออกไปนะคะ
โดยก่อนหน้านี้นายเวิร์นอันสเวิร์ดนักดำน้ำชาวอังกฤษ
รวมถึงยานดำน้ำที่บอกว่าเป็นหมูป่าจิ๋ว
มันขนาดคือ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรที่เอามาใช้มันไม่มีทางใช้ได้เลย
อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีกระแสพูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน